เอาเราไปที่จังหวัดตรังกันต่อเลยนะครับผม

เพราะว่าเป็นเมนูของสองสามีภรรยา

ซาลาเปาไส้มะพร้าวนมสดลาวา เคยได้ยินไหม ผมก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก ครับผม นมสดยังมีลาวาด้วย เออไม่ค่อยเคยได้ยินลาวา

สรรเมนูสาระเป๋าทุเรียน แล้วก็สาระเป๋าส้มลาวาจนได้รับผลตอบรับ
ดีเกินคาด ล่าสุดยังเปิดเมนูตัวใหม่ คือซาลาเปาไส้มะพร้าวนมสดลาวา อ๋อนี่แล้วเขาประดิษฐ์ประดอยนะ ดูดูดูดู

นะครับคิดค้นเมนูนี้รู้ไหมเพื่ออะไร

เพื่อเอาใจลูกค้าที่ชอบทานผลไม้และสามารถทำขายได้ทั้งปี
ยังถือเป็นเจ้าแรกในจังหวัดเลยทีเดียว
ซึ่งกว่าจะได้สูตรนี้ที่ลงตัวนะครับ

คิดค้นนานกว่า สองถึงสาม เดือน
ส่วนแป้งสาระเป๋าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของร้าน

มีความนุ่มกินแล้วไม่ติดฟัน

นี่ไงดูสิทั้งมะพร้าวแล้วก็เป็นส้ม

เปิดเปิดเปิด โอ้ ย อ่า นี่ครับโอ้ โห โอ้ ย นี่แหละไฮ ไลท์สำคัญนะ ของซาลาเปาไส้ไหลอย่างเงี้ยนะ
ใช่นี่แหละครับสาระเป๋าส้มลาวา
สาระเป๋าไส้เขาเรียกว่าสาระเป๋าไส้มะพร้าวนมสดลาวา
นะครับ นอกจากนี้นะครับ

สาระเป๋าส้มลาวาซึ่งมีรสชาติเปรี้ยว
กลมกล่อมและไม่กลิ่นหอมหอมคล้ายโยเกิร์ตรสส้ม
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะทำขายเฉพาะในช่วงเทศกาลมงคล
เทศกาลตรุษจีนแต่ปรากฏว่าลูกค้าให้การตอบรับดีมาก
มียอดสั่งซื้อเรื่อยมานะครับสำหรับซาลาเปาของร้านจะขายในราคากล่องละ
บาทมีทั้งหมดหกลูกซึ่งลูกค้าสามารถเลือกรสเลือกรสชาติเองได้
สามารถคละกันในกล่องเดียวได้นะครับหรือว่าจะซื้อเป็นลูกลูกละนะครับ
ขายได้ลูกละ สามสิบห้า บาทนะครับ ครับโอ้ยน่าทานอะ โอ้หิวเลยอะตอนเช้าแบบนี้แหม